ข่าวนี้นะคะมาร่วมยินดีกับคุณแม่คนใหม่เลย

หลายคนก็แบบว่าลุ้นกันนะคะว่ามิวนิษฐาจะได้ลูกชายลูกสาว

สุดเขาเฉลยเพศลูกคนแรกแล้วนะคะ

น้องพลอยกับเชอรี่เก่งมากค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเธอเฉลยเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเธอได้ลูกสาวค่ะ

ซึ่งหนุ่มเซนสามีเคยบอกไว้นะคะว่าจริงก็อยากได้ลูกสาวนี่แหละ

ถูกต้องอยากให้สวยเหมือนคุณแม่นี่ไง
คุณผู้ชมไปดูคลิปวินาทีนี้กันเลยดีกว่าค่ะ

โอ้โหน้องพัฒนาการดีมากนะคะ
แต่ว่าก็ต้องระวังนะคะอย่างที่ทราบช่วงนี้โควิดระบาดเนาะ
ก็ต้องใช้ชีวิตกันแบบว่า ห่างไกลกันหน่อย ลูกสาวลูกชายบ้านนี้ไม่ติดนะ ไม่ติด
แต่ว่าคุณพ่อบอกว่าขอให้หน้าเหมือนคุณแม่ก็พอ
คุณผู้ชมส่วนครอบครัวนี้ก็มีเรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะ
คือคู่นี้เนี่ยนะเขาใช้ชีวิตคู่กันมาได้ห้าเดือนแล้วตั้งแต่แต่งงานใช่ไหม

มีภาพนี้ออกมาทั้งไอจีของพี่ตูนแล้วก็คุณก้อย
คือโพสต์เหมือนกันค่ะเป็นภาพถ่ายที่ทะเล
วิวเนี่ยสวยงามพื้นทรายเขียนเลขหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ
สาม เอ๊ะ ตกเลขเหรอหนึ่งบวกหนึ่งมันต้องเท่ากับสอง ปกติหนึ่ง บวกหนึ่ง

ใช่วันที่สองพฤษภาลอตเตอรี่ออก

ก็เข้ามาแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลย
แล้วก็เดากันว่าเอ๊ะบ้านนี้จะมีเบบีแล้วแน่เลย

อาจจะเป็นการบอกใบ้เรื่องตัวเลขแบบที่พี่แจ๊คว่า

อาจจะเป็นการแจ้งข่าวดีแบบไกลก็ได้

ขอให้เป็นข่าวดีที่เขารอคอยดีกว่า